เรื่องต่อไปคุณผู้ชมต้องระวังเวลาเราจอดรถ
ปุ๊บกำลังจะลงจากรถแล้วมันมีคันอื่นจอดข้างๆแล้ว ครับ ค่ะ

คันนี้เปิดไปประตูไปกระแทกคันข้าง
คุณป้าที่อยู่รถอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาไม่ยอม

คุณผู้ชมฮะคนที่อยู่ในรถฝั่งขวานี่นะรถสีดำเนี่ยลงจากรถไปแล้วเปิดประตูไปโดนคันสีขาว
คุณป้าที่อยู่คันสีขาวไม่พอใจครับ ก็เลยมีการโต้เถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่สาวผู้เสียหายกับเพื่อนรวมสี่คนเนี่ยไปจอดรถที่ร้านกาแฟชื่อดังย่านบางนาครับ
แต่ทีนี้เพื่อนเธอที่นั่งเบาะหลังเธอไปเปิดประตูกระแทกอย่างที่บอกไป
ป้าเขาก็ออกมาโวยวายโวยวายเสียงดังลั่นเลยนะ
แต่ทีนี้พอจะเรียกประกันมาเคลมอ้าวไม่ยอมครับ
ป้าคนนั้นที่ลงมาจากรถคันขาวเนี่ยเดินลงมาดูรอยสักพักหนึ่งแล้วก็อ้าประตูรถไปกระแทกรถผู้เสียหายด้วยนะ

การเอาคืนครับคุณบุ๊คคุณผู้ชมฮะเหตุเกิดช่วงบ่ายสามโมงครึ่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
ทีนี้ไปดูผู้เสียหายชื่อว่าคุณวิวอายุ สามสิบห้า ปี คุณวิวเนี่ยอยู่ในรถคันสีดำนะ
เธอก็เล่าแบบนี้ว่าตอนเพื่อนเปิดประตูเนี่ยเธอก็คิดว่าอ๋อไม่ได้แรงมากมั้งเพราะว่านั่งอยู่ข้างในรถเนี่ยแทบไม่ได้ยินเสียงเลย
แล้วก็คิดว่า หลังจากที่ป้าเขาอ้าประตูมากระแทกคืนก็น่าจะเจ้ากันไป เรื่องก็น่าจะจบกันแล้ว อืมครับ
แต่ไม่จบ ไม่จบอะสิครับหลังจากที่เธอกับเพื่อนไปดื่มกาแฟในร้านประมาณครึ่งชั่วโมงกลับมาปุ๊บอ้าว รถเธอเป็นรอยกรีด
เรื่องเลยคราวนี้ กรีดเป็นรอยยาวเลยครับฝั่งประตูคนขับ เธอเนี่ยถึงกับตกใจเลยเพราะว่าไอ้ร่องรอยที่โดนกรีดเนี่ยลึกมาก ค่ะ

น่าจะเป็นจังหวะนั่นแหละที่เธอคิดว่า
ผู้ก่อเหตุจงใจทำครับจงใจจะกรีดรถเธอ
ซึ่งมันไม่ถูกต้องมันทำให้คนอื่นเดือดร้อน

แต่ล่าสุดนะคุณนะฝั่งของผู้เสียหาย
แจ้งความไว้ที่สนบางนาแล้วฮะตำรวจบอกว่า
เมื่อเทียบกับร่องรอยความเสียหาย

ที่เห็นก้มเงยเปิดประตูอะไรแบบนี้
จุดตรงนั้นน่าจะเป็นจุดกรีดชัดเจน
ตำรวจบอกแบบนี้น่าจะเป็นจุดกรีดชัดเจน

คู่กรณีน่าจะจงใจก่อเหตุ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องตามตัวคู่กรณีให้เจอก่อนนะ
เพื่อนำตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องฟังความสองข้างว่าจะเป็นยังไง
โอ้โหแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนกันนะคุณนะ

เออคุณเคยเจอไหมนะฮะ
ผมเปิดประตูไปกระแทกคนอื่นแล้วเขาไม่มีคนในรถ